หน้าตาอิดโรยมากขอบตาดำเหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนมาสองสามวัน
ครับ พอเข้าไปดูใกล้ใกล้ครับพี่แจ๊ค ตรงใต้ผิวหนังเขาอะ
มันเหมือนเป็นแท่งอะไรสักอย่างเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่อยู่ อุ้ย
สภาพนี้ไม่ใช่อะ ก็พาไปหาพระลดน้ำมนต์พาหมอมา
แต่ก็ไม่หายแล้วมีอยู่คืนนึงหนีไปได้ ครับ
ไปเจออีกทีเนี่ยนวลเนี่ยไปผูกคอตาย อืม
อยู่ที่ต้นไม้ใกล้ๆหน้าบ้านเขียว

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง
Channel YouTube ของไทยรัฐออนไลน์ของเราเท่านั้นครับ
และในค่ำคืนวันนี้รวมไปถึงตลอดเดือนนี้
เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องของคุณสัยมนต์ดำครับ
และวันนี้แขกรับเชิญในรายการของเราเป็นคุณดิต
ที่จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับคุณสัยมนต์ดำ
ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกันครับ

ไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้คุณดิตนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

วันนี้เนี่ยธีมของเราที่จะมาพูดคุยกัน
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณสัยมนต์ดำ
คุณดิตตั้งชื่อมาเรื่องโรคโกรธหลง

เป็นเรื่องที่ได้ยินได้ฟังมานะครับ
เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของน้องที่รู้จักคนหนึ่ง

มีสามีและมีลูกสองคนด้วยกัน

ลูกคนที่สองประมาณขวบนึง
สามีเนี่ยเนื่องจากว่าทำงานในองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่เลย
ตำแหน่งดีเงินเดือนค่อนข้างเยอะ
รูปร่างหน้าตาสามสิบต้นๆเอง
สาวน้อยสาวใหญ่มาขายขนมจีบฮะ
แต่ด้วยที่ว่ามีลูกมีภรรยาแล้ว ไม่สนใจ
แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมีพนักงาน
ต้องเรียกว่าเป็นพนักงานที่เซ็นสัญญารายปี
อายุประมาณสี่สิบต้น
ครับ เข้ามาพูดคุยด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย

เวลาอยู่บ้านกับภรรยาเนี่ยจะรู้สึกเห็นภรรยาแล้วหงุดหงิด
พูดจาไม่เหมือนเดิมครับแล้วก็พอกลับถึงบ้านเนี่ยจะกลับดึกดึก
บางทีกลับมาแล้วก็ออกจากบ้านไปอีกเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณสักเกือบเกือบสองเดือนได้ ครับ
แล้วมันท่าทีคือมันหนักขึ้นเรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย
มันมีสายปริศนาเนี่ยโทรมาหาตัวภรรยา เป็นผู้หญิงครับ
แล้วบอกว่า บ้านเธอเนี่ยมันน่าอยู่ดีนะ เดี๋ยวเธอกับลูกอะ เตรียมตัวหาที่อยู่ได้แล้ว
ฉันจะไปอยู่แทน อ้าว เออ ทีนี้ก็จิตตกเลย
ก็เลยต้องโทรไปคุยกับแม่ของสามีว่าเนี่ยพี่เขามีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างนี้อย่างนี้เลยนะ
แล้วยังมีสายนี้สายปริศนาเนี่ยโทรมาก่อกวนอีก
ใช่ สุดท้ายเนี่ยแม่สามีเนี่ยเป็นคนทางภาคอีสาน
ก็มาหาแล้วก็มาคุยกันแบบว่าลูกเขาไม่ใช่คนแบบนี้ อืม

ก็เลยทำน้ำเรียกว่าน้ำตะปูบริสุทธิ์นะฮะ
ก็คือใช้ตะปูเหล็กสามดอกล้างให้สะอ
ตะปูที่เราตอกบ้านเนี่ยนะ อ่าใช่ครับ แล้วก็ใส่ลงไปในในขวดน้ำ แล้วก็จะมีคาถากำกับอะไรของเขานี่แหละ ครับ
เสร็จแล้วก็เอาตะปูเนี่ยออกแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาใช้ ผสมกับน้ำล้างเท้าแม่
โดยที่ให้คนที่เขารักที่สุดเนี่ยถือไปให้เขาดื่ม เพราะว่าเขาจะได้ไม่สงสัย
ก็เลยให้ลูกสาวอายุห้าขวบเนี่ยฮะ ถือไปให้ดื่ม ดื่มไปได้เนี่ยประมาณวันหรือสองวันเนี่ย
ท่าทีเขาเปลี่ยนฮะ จากที่เคยมองหน้าภรรยาแล้วหงุดหงิด พูดจาเสียงแข็งอย่างสิเขาพูดจาดีขึ้น อืม
เริ่มเริ่มจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม จนภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังได้ว่าเนี่ยมีผู้หญิงโทรมาบอกเขาแบบนี้
เขาเริ่มมีสติเขาก็เลยสารภาพ บอกว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่ทำงานแล้วมีอยู่วันหนึ่ง
มันมีขนมเค้กวางอยู่บนโต๊ะเขา แล้วบอกลองชิมดูนะคะพอดีที่บ้านทำขาย อืม
ก็เลยชิมไปไม่ได้คิดอะไร หลังจากที่เขามีสติมาได้นะฮะสารภาพอะไรเสร็จก็บอกว่าเนี่ย
เคยพาผู้หญิงคนนี้มาที่บ้าน อืม แล้ววันนั้นเนี่ย เขาก็เดินวนดูรอบๆบ้านส่วนตัวเขาอะเข้าไปนอน
เสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเสร็จแล้วแล้วก็กลับกัน ออกไปด้วยกันอืม
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขามาทำไว้ที่บ้าน ก็เลยหาหาไม่เจอ
จนกระทั่งคุณแม่ของสามีนะครับ เดินเหมือนรดน้ำต้นไม้ครับตามภาษา
แล้วไปเจอโคนต้นไม้ต้นหนึ่งในบ้านเนี่ยดูดินมันซุยอะก็เลยไปเขี่ยดู
ปรากฏว่าเจอเป็นห่อผ้าสีดำในห่อผ้าเนี่ยฮะมันมีตุ๊กตาปั้นสองตัวเนี่ยประกบติดกัน
มัดด้วยสายสิน แล้วห่อด้วยผ้าอนามัยเลอะเลือด โอ้โหนี่ของของโทษนะฮะของต่ำของดำเลยนะ
ของไม่ดีเลย ก็เลยเอาไปให้ลูกชายกับลูกสะพ้ายดูว่าเนี่ยแม่เจอแบบนี้
ก็เลยจัดการใส่ปี๊เผาไฟเลย หลังจากนั้นเนี่ย พอประกลับไปที่ทำงานเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ไม่มาทำงาน
หายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย ก็เลยเป็นเรื่องที่หนึ่ง อ่าคือไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปลงเอยอะไรยังไง
แต่ดูเหมือนว่าของที่เขาทำมาเอาเราคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนทำของมาใส่บ้านนี้ก็แล้วกัน
มันโดนทำลายไปแล้วเหมือนตัวเขาร้อนรนอยู่ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่รู้ เอ ครับ ไม่รู้เลย
คือต้องการที่จะมาครอบครองผู้ชายคนนี้จะมาเอาทรัพย์สมบัติของเขา
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ย คนเล่าที่ให้เล่าผมฟังเนี่ยอายุแปด แปดสิบสี่นะฮะ ครับ
บอกว่าย้อนไปตอนอายุเขาประมาณยี่สิบต้นก็ทำงานเป็นหัวหน้าคนงานอยู่ที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง
ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยท่าเรือก็แบบขนทรายขนข้าวก็จะมีคนงานหลาย ๆ เชื้อชาติ อยู่ด้วยกัน ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง เอ่อทะเลาะเบาะแว้งเอ่อเรื่องชู้สาวเรื่องขโมยเรื่องฆ่ากันเรื่องทำของใส่กันอะไรเนี่ย อืม
เห็นกันจนชินตา ครับ มันมีอยู่วันหนึ่งผมผมแทนเขาว่าคุณปู่แล้วกัน
คุณปู่เนี่ย เห็นคนงานสามคนมาทำงาน แล้วมีท่าที เมาอะฮะแห้ง
แล้วพอดีว่าสินค้าเนี่ยกลัวสินค้าเสียหาย ก็เลยเรียกคนงานสามคนเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยวันเนี้ยทำครึ่งวันพอนะ
กลับไปพักเถอะไม่ไหวหรอกไอ้สองคนเนี่ยโอเคแต่อีกคนนึงเนี่ยเขาเหมือนหัวเสีย
แล้วเขาสะบดออกมาเป็นคำพูดเป็นภาษาที่เขาบอกเขาจับใจความไม่ได้แต่รู้เลยว่ามันหัวเสีย
วันต่อมา สองคนมาทำงาน อีกคนหนึ่ง ไม่มา คนที่ สบถจะไม่มา ก็เออถ้าวันนี้มันไม่มาสงสัย มันไปเมาแฮงก์อย่างเงี้ย มันโมโหอืมอืม
วันที่สามสองคนมาไอ้คนที่สะบดไม่มา ก็เลยเรียกสองคนนี้มาเอ้ยเพื่อนเองอะเมาอีกแล้วเหรอไม่มาทำงานเนี่ยสองวันแล้วนะ อืม
มันไม่สบายหัวหน้า พอมาวันที่สาม เลิกงานแล้วสองคนนี้มาหาเลย หัวหน้า หัวหน้าช่วยไปดูเพื่อนผมหน่อยสิ ครับ
อ้าวเพื่อนเองเป็นไรไม่สบายไม่พาไปหาหมออะ ไปหัวหน้าไปกับผมก่อนพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเข้าไปในห้องเช่าเขา ครับ
สภาพคือเห็นเขานอนอยู่บนเสือถ้าคือหน้าตาอิดโรยมากขอบตาดำเหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนมาสองสามวัน ครับ
แล้วท่าทางเขาไม่ใช่คนนอนป่วยนอนนิ่งๆ แต่จะคอยขยับตัวตลอดเวลา พอเข้าไปดูใกล้ๆครับพี่แจ๊ค อืม
ตรงใต้ผิวหนังเขาอะมันเหมือนเป็นแท่งอะไรสักอย่างเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่อยู่ ตามตัวเลยตามแขนตามขาตามตัวแถวศีรษะ เฮ้ย
หนังมันจะนูนขึ้นมาเหมือนมันเคลื่อนที่อยู่ข้างใต้ผิวหนังเนี่ยนะ มันเคลื่อนที่เหมือน
ใช่เหมือนคนที่ฝังตะกุดนะฮะแต่ว่า ค่อยเลื่อน เห็นตามตัวไปหมดเลย เคยเห็น ครับ
บอกเฮ้ยนี่มันโดนของแล้วทำไมไม่ไปเรียกหมอธรรมมามาแก้ล่ะบอก แก้ไม่ได้หรอกนาย แล้วก็เอามาให้ดูครับเป็นตุ๊กตา ครับ
แล้วเอาตะปูเนี่ยวางรอบแล้วมัดด้วยสายสินใส่ไว้ในถาดที่เป็นอาจจะเป็นเลือดไก่หรือเลือดหมาเขาไม่รู้ครับ
บอกเนี่ยของเนี่ยเอ้าของเนี้ยทำใส่มันใช่ไหมก็เอาไปเผาไปทำลายสิทำไม่ได้นาย อืม

มันก็เลยทำของใส่นาย

มันเลยย้อนเข้าเพื่อนผมหมดเลย

บอกว่าขอแค่อโหสิให้เขาคือเขาจะได้ไปสบาย
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันสายเกินแก้ไปแล้ว มันไม่มีทางแก้ไขได้แล้ว ใช่
แค่ต้องการคำว่าอโหสิเพื่อตัวเองจะได้ตายสบาย
คือก็ถามว่าแล้วของดีที่คุณปู่มีคืออะไร
บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยบวชเรียนแล้วตอนที่บวชเนี่ย
ศึกออกมาพระอาจารย์นั้นให้ตะกุดมาอันหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าศีลห้าเนี่ยอย่าให้ขาดนะ
แล้วคอยทำบุญตักบาทด้วย ท่านก็ทำเรื่อยมาเลย
มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าของดีกับความดีที่ท่านทำนะฮะ
ศีลที่ท่านมีเนี่ยมันช่วยกันของพวกนี้ไม่เข้าตัวท่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยนะที่ผมเคยฟังเรื่องมานะ
บางคนมีแค่ความรู้ว่าวิธีการในการไปทำร้ายคนอื่น
โดยใช้คุณสายมนต์ดำทำยังไงแต่ตัวเองไม่ได้ศึกษาแบบลึกซึ้ง
ไม่ได้ศึกษาวิธีการแก้เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วของสิ่งนั้นมันย้อนกลับมาหาตัวเขาเขาแก้ไม่ได้ ตายอย่างเดียวเลยนะ
นี่คือความโกรธ
ส่วนเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่ได้ฟังมา
ว่าเขาไป ทำบุญ ทำสังฆทานกับพระท่านหนึ่งพระรูปหนึ่ง
ก็เพราะเอิญไปเห็นนะครับบนหิ้งพระเนี่ยมันจะเหมือนมีถาดหรือสักถาดหนึ่งเนี่ย
และในฐานนั้นมันมีแต่หุ่นปั้นชายหญิงรูปควายมีตะปูมีอะไรพวก
พระท่านรับทำพวกนี้ด้วยเหรอครับก็สงสัยในใจสงสัย
แต่พระท่านก็บอกว่าโยมโยมเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม
อาตมามีนิทานจะเล่าให้ฟัง เมื่อประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบปีที่แล้ว
มีแดงกับเขียวเป็นเพื่อนรักกันอยู่กันมาตั้งแต่เด็กบ้านห่างกันประมาณกิโลหนึ่ง
พอโตขึ้นมาหนุ่มวัยกระทงแล้วแดงกับเขียวไปชอบนวล
ชอบผู้หญิงคนเดียวกันแต่ด้วยความเป็นเพื่อนรักกัน
เรามาแฟร์กันอาทิตย์นี้แดงจีบไป อืมอืม อาทิตย์ต่อมาเขียวจีบนะ สลับกัน
สลับกันจีบแฟร์กันเลยก็เป็นอย่างนี้ครับ
จนกระทั่งนวลเนี่ยเลือกแดงเป็นแฟนอะเขียวก็โอเค
คนที่เราเราตามจีบมาก็ได้เพื่อนเราซึ่งเป็นคนดี
แดงกับนวลก็คบกันไปเรื่อยจนกระทั่งจะแต่งงานกันแล้ว
อยู่ท่าทีของนวลเนี่ยมันแปลกไป เวลาอยู่บ้านเนี่ยก็จะเหม่อเม่อลอย
พอตกกลางคืนเนี่ยจะออกจากบ้าน ร้องจะออกจากบ้านจะไปหาเขียว
สภาพนี้ไม่ใช่อะ ก็พาไปหาพระลดน้ำมนต์พาหมอมาแต่ก็ไม่หาย
จนกระทั่งนวลไม่ยอมกินข้าวกินปลาไม่ยอมหลับยอมนอน
แล้วมีอยู่คืนนึงหนีไปได้ ไปเจออีกทีเนี่ยนวลเนี่ยไปผูกคอตาย
อยู่ที่ต้นไม้ใกล้ๆหน้าบ้านเขียว แดงโกรธจัดเลย เขียว ครับ
หักหลังกูแล้ว มึงทำของใส่นวลแน่ๆ แล้วชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นสภาพเนี้ยก็ พากันประนามแล้ว
แดงเนี่ยด้วยความโกรธแค้น ก็เลยไปหาหมอผี บอกหมอมันทำของใส่เมียผมว่าที่เมียนะฮะ ครับ อืม อืม
ทำของใส่มันหน่อย ก็ทำของใส่เขียวหมดเลย ในขณะที่เขียวก็โดนสังคมประณามด้วย
สรุปบ้านเขียวทั้งบ้านอยู่ไม่ได้ครับ ต้องย้ายหมู่บ้านหนี อืม
หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านมาได้สักประมาณเดือนหนึ่งแม่ของแดงเจอผีนวล
ผีนวลมาหามาหาที่บ้านของของแดง ทีนี้เนื่องจากว่าแม่ของแดงเนี่ยถูกหลอก ครับ
ก็ตกใจขวัญเสียนะฮะก็เป็นไข้ ข้าวปลากินไม่ค่อยได้
แล้วพอตกกลางคืนเนี่ยก็จะพูดเนี่ยนวลมานวลมา ซึ่งแดงก็สงสัยเออทำไมนวลต้องมาหลอกแม่ด้วย อ่า
แล้วหาหมอหาพระมาก็ไม่หาย สุดท้ายเนี่ยร่างกายรับไม่ไหวแล้ว
ด้วยสติสุดท้ายก่อนจะสิ้นใจ แม่บอกกับแดงว่าแดง เรื่องนวลแม่ขอโทษ

คือแม่ของแดงเนี่ยรู้จักกับภรรยาเจ้าของโรงศรี
แล้วตัวแม่แดงเนี่ยก็มีที่นาค่อนข้างเยอะก็เลยอยากจะควบรวมกิจการนะฮะ
เนื่องจากว่านวลเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาก็เลยให้หมอเนี่ยทำยาสั่ง ให้นวลกิน
เพื่อที่นวลเนี่ยจะได้เลิกกับลูกตัวเอง แล้วไปหาเขียวซะ อ่า ครับ
ซึ่งเขียวเนี่ยเขาก็ดูออกว่าโดนของเขาก็เลยไม่ให้เข้าบ้าน

โอ้โหคือทำใส่ว่าที่ลูกสะพ้ายตัวเองเพื่อที่จะให้มาเลิกยุ่งกับลูกตัวเอง
เพื่อให้ลูกตัวเองเนี่ยไปแต่งงานกับคนที่รวยกว่า
ใช่ ทีนี้แดงก็พยายามตามหาเขียวนะฮะเพราะว่าทำของใส่เขาไปเยอะ
จะขอโทษแต่หายังไงก็หาไม่เจอ
สุดท้ายแดงไปบวชแล้วก็คอยช่วยเหลือคนที่ถูกของ อืม
ซึ่งท่านเล่าจบ ผมก็เอ๊ะใช่ไหม

แต่ผมผมในใจผมก็ไม่กล้าคิดเหมือนกันว่าไม่กล้าถามว่าท่านชื่อท่านชื่อแดงหรือเปล่า
ก็ไม่กล้าถาม แต่ท่านก็บอกผมว่า ครับ
ให้นิทานเรื่องนี้นะ มันเป็นคติเตือนใจแล้วกัน
อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ย มันมาบังตา
อย่าไปในทางที่ไม่ดี
และที่สำคัญคือผมว่าเรื่องของการพูดคุยกันดีกว่าการที่คิดเอง
อะไรก็แล้วแต่ที่คนเราคิดเองพอคิดเองแล้วมันจะกลายเป็นความโกรธ
มันคือการตีความข้างเดียวอย่างที่แดงตีความว่าเขียวเนี่ยเป็นคนทำ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเลวร้ายเกิดขึ้นเพราะเขียวเป็นคนทำของใส่ว่าที่เมียตัวเอง
จนทำให้เรื่องราวมันบานปลายไปมากกว่านั้น
แต่ลึกแล้วทั้งหมดแกนของมันจริงเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของความคิดและจิตใจของคน
เรื่องราวลักษณะแบบนี้นี่ไม่ใช่เรื่องแรกนะคุณผู้ชมที่เราได้ยินได้ฟังกัน
มันมีหลายเรื่องที่มันเป็นลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องของแม่ผัวลูกสะพ้าย
อันนี้ไม่ได้แบบว่าเป็นทุกครอบครัวนะผมว่ามันเป็นเฉพาะบุคคลมากกว่า
เรื่องของความไม่ลงรอยกันเรื่องของความคิดของแต่ละคน
เรื่องของบางคนที่อาจจะเป็นคนโบร่ำโบราณหน่อยคิดเอาไว้แล้วว่าชีวิตของลูกจะต้องถูกกำหนดไว้แบบนี้
แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ลูกเดินออกนอกเส้นทางที่เขาขีดเอาไว้
มันก็จะกลายเป็นความแบบ เฮ้ยฉันต้องหาทางโดยคิดเอง
เออเองว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดมันคือสิ่งที่ถูกต้อง
ผลสุดท้ายครับมันมีแต่ความสูญเสีย
เหมือนที่พี่แจ๊คเคยเคยพูดไปว่า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา ใช่ครับ

ถ้าคนที่คิดแบบนี้ได้คือเขาขาดสติแล้วถ้าเขาไม่มีสติเขาก็จะมุ่งไปหาสิ่งที่ไม่ดีพวกนี้แหละครับ
แล้วอีกอย่างนะฮะเรื่องของคุณสัยมนต์ดำหรือว่าเรื่องความเชื่อลักษณะแบบนี้มันมีมาทุกยุคทุกสมัย
แล้วยิ่งเป็นยุคนี้สมัยนี้นะครับ
สมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะไปหาคนที่ทำของคนที่มีวิชาทางด้านนี้มันต้องอาศัยการเดินทางการค้นหา
แต่สมัยนี้นั่งอยู่ที่บ้าน ปลาย นิ้วสัมผัส ก็ search หาได้แล้วเพราะฉะนั้นนะเราต้องพึงระวังไว้ว่าของปลอมก็มี ของจริงก็มี พิมพ์ Google ครับ ครับ
อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของแต่ละคน แต่ทั้งหมดเลยฮะอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวกับมันดีที่สุด
เพราะผลสุดท้ายครับไม่บ้านแตกแสลกขาดก็ต้องมีอันเป็นไป ทั้งคนที่โดนทำและคนที่ไปทำเขา
เรื่องของรัก โลภโกรธหลงเรื่องพวกนี้สำคัญมากๆเลยนะ เออนะครับ
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีคุณผู้ชมผู้ฟังฮะแล้วก็บทสรุปเข้าใจง่ายมาเร็วไปเร็วแต่ครบถ้วนด้วยเนื้อหาและเรื่องราวทั้งหมด
ขอบพระคุณคุณดิตนะครับ ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันนะฮะ
วันนี้ลาไปแล้วครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกฝันดี
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ